ใครสอนหรือไม่มีใครห้าม คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เชียงใหม่ไอ้ที่โปรยตอนปิดช่วงเมื่อกี้นั่นข่าวหนึ่งนะ
แต่ดูข่าวนี้ก่อน คนละอัน อันนี้ยังไม่ใช่หมวกกันน็อกนะ
แต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรถแดงถ้าไปเชียงใหม่
ขึ้นรถแดง พอขึ้นไปบนหลังคาซะ ขึ้นไปทำไม?
ชมวิวเหรอพี่เบิร์ต อยู่คิดว่ามันเป็นหัวเรือไท

นะครับก็ไม่ได้บอกคนขับหรอกจะทำแบบนี้แต่ถึงเวลาพวกเขาก็แสดงอภินิหาร

คือไม่รู้ไม่รู้แล้วรับเคราะห์ด้วยดิรับเคราะห์ด้วยดิ
แชร์ข้อความบอกว่าเจอพฤติกรรมคึกขนองของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งไม่สมควรกระทำคือปีนขึ้นหลังคารถสี่ล้อแดง
ขณะที่รถยังแล่นอยู่พวกเขาไม่คำนึงว่าถ้าพลาดพลั้งตกลงมา
มันจะเจ็บขนาดไหนแล้วก็รถที่ตามหลังมาจะหลบทันไหม
แบบนี้ต้องตามไปตักเตือนครับให้รู้จักใช้สติการกระทำหน่อย
อย่าเล่นพิเลนแล้วก็ระบุบอกว่าเกิดขึ้นบนถนนรอบคู่เมืองเชียงใหม่
ประมาณสี่ทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมนะครับ
น่าจะอยู่ในอาการที่เต็มที่กันแล้วล่ะไม่งั้นคงไม่ทำแบบนี้หรอก
ช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ครับ
นำตัวคนขับรถโดยสารสี่ล้อแดงทั้งสองคนมาทั้งสองคันมา
นายนกสินผักกูดกับนายสิทธิเสนามาพบพนักงานสอบสวนดอม
ทั้งคู่ยอมรับว่าผมขับรถสองคันนั่นเอง
แล้วก็ชาวต่างชาติที่ปีนไปอยู่บนหลังคาเนี่ยใช่รถผม
ก่อนหน้านี้เขามาขอเหมารถสองคันจะเที่ยวรอบคูเมืองนะครับ
ก่อนขึ้นก็ได้เขียนป้ายบอกแล้วว่าห้ามปีนป่าย
คือคงมีคนเคยทำ เขามีป้ายไว้ ก็เลยมีป้ายติดเลย
อันนี้เขาคือมีอยู่แล้วใช่ไหมดูปริ้นต์ใหม่ อ่า อะไรอะ
นี่แหละครับเขาบอกเขาไม่รู้จริงเขาไม่รู้จริงว่า
แหม ชาวต่างชาติจะปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับ
แล้วปีนขึ้นไปตอนไหนก็ไม่รู้ขอโทษต่อไปจะระมัดระวังให้มากขึ้น
ที่ผมบอกพี่ถ้าพี่ไม่เข้มงวดพี่รับเคาะไปเพราะว่า
ตำรวจปรับไปอะ เออนะครับ โอ้โดนเปรียบเทียบปรับ
ไม่รู้จะพอค่าโดยสารหรือเปล่าในรายงานไม่ได้บอกว่าปรับเท่าไหร่นะครับ ค่ะ